คุณผู้ชมเช้ามืดของวันนี้นะคะที่บริเวณทางด่วนทางขึ้นทางด่วนพระรามสอง
ปรากฏว่ามีรถคันหนึ่งอะค่ะคือพลิกคว่ำทีนี้เนี่ยมันมีภาพออกมา
แล้วเรื่องของเรื่องคือปรากฏพอไปตรวจสอบคนขับเขาเป็นถึงนายกสมาคมการท่องเที่ยวของ
ประจวบคีรีขันธ์และเป็นอดีตส จด้วย เสียชีวิตนะคะ ครับ อือฮึ ครับ
โหคุณผู้ชมจะเห็นนะเห็นว่าจังหวะลองดูอีกทีนะคะนี่นะคะ
รถคันนั้นสายคุณเห็นความสายไหม ใช่ เปิดไฟกระพริบ ไปพามา
แล้วอยู่สายไปสายมา สายซ้ายทีขวาที
แล้วจังหวะเดียวค่ะอีกจังหวะนึงปรากฏกระแทกเข้ากับแบรีเออร์
แล้วรถพลิกคว่ำหงายท้องกลิ้งต่อไปที่บริเวณกลางถนน
คือขวางกลางถนนเลยแล้วตรงนี้เขากำลังใช้ความเร็วกันอยู่
เพราะว่าทุกคนกำลังจะไปขึ้นทางด่วน ใช่
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานนะวินาทีของการเกิดเหตุคือ
คนขับหลับในแล้วก็เริ่มวูบบังคับรถไม่ได้แล้วคุณ
เชื่อไหมฮะในรถมีสองมีสองคนตายหนึ่งรอดหนึ่ง
ค่ะแต่อันนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบด้วยนะคะ
ว่าการวูบของเขาเนี่ยคือหลับในแล้วเป็นเรื่องของโรคประจำตัว

เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างที่บอกโหคุณผู้ชมดูเช้ามืดอยู่เลยนะคะ
เกือบหกโมงเช้าแหละตรงถนนพระรามสองค่ะ

หงายท้องล้อชี้ฟ้าสภาพแบบนี้ก็จะเห็นเลยว่าเขาเปิดไฟ
แล้วเป็นเหตุอย่างที่เห็น
คือคนที่นั่งมาด้วยเป็นภรรยานะคะ

ก็เห็นว่าด้านหน้ารถฝั่งซ้ายพังเสียหายยับเยินเลย

คนขับเนี่ยผู้เสียชีวิตคือนายประกิติค่ะ

และเป็นอดีตนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดด้วย
เสื้อลายสก๊อตแขนสั้นกางเกงสลักขายาวสีดำ
ตรงหน้าผากมีแผลชะกันจากแรงกระแทกหนึ่งแผลนะคะ
ภรรยาเนี่ยชื่อนางสุนันทาเกิดพออายุห้าสิบสองปีเล่าแบบนี้
ตัวเธอกับสามีเนี่ยขับรถมามุ่งหน้ามาคือมาจากสมุทรสาคร

สามีเนี่ยคือต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
เพราะว่าต้องไปเจอกับหมอที่เป็นโรคเกี่ยวกับไต
สามีเนี่ยเป็นโรคไตนะคะแล้วเกิดเหตุเนี่ยคือเห็นสังเกตแล้ว
ว่าทำไมรถเริ่มสายไปสายมา
ก็เลยเอ๊ะทำไมลักษณะสามีคล้ายเหมือนคนกำลังจะวูบ
หันไปสะกิดสะกิดพยายามจะให้สามีเนี่ยรู้สึกตัว
แต่ตอนนั้นมันไม่ทันแล้วเสี้ยววินาทีเดียว
สามีวูบคว่ำหน้าไปกับพวงมาลัย

แทกด้านซ้าย ส่วนพี่เอง

คุณผู้ชมดูนะฮะตัวภรรยาของอดีตสจ.
คือไม่เป็นอะไรรอดชีวิตมาได้ปฏิหารนะครับ
คือเธอบอกว่าปกติเธอกับสามีเนี่ย
คาดเข็มขัดเอาไว้ตลอดเวลาอยู่แล้วอ่า
เธอบอกว่าเธอยังโชคดีนะว่าตอนที่สามีขับโยกไปโยกมาแล้วเธอพยายามจะปลุกสามี
ภัยมันรั้งเธอไว้ แม้ว่ารถเนี่ยไปชน barrier แล้วก็ดูนะพลิก หงายต พลิก
ลบเออแต่เธอรอดมาได้แต่ตัวสามีถ้าลองไปดูตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบคือหลุดออกมาจากรถคาดว่าถูกแรงกระแทกแรงดึงจนกระทั่งอาจจะเข็มขัดหลุดนะเข็มขัดนิรภัยหลุด
จนสามีเสียชีวิตนะครับ ค่ะก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ แล้วเธอคาดว่าสามีของเธอคงจะขับรถแล้วเหนื่อยเพราะว่าไปรับเธอ
แล้วก็ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลกันต่อนะครับ